อีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะกรณีที่มีการแชร์กันในโซเชียล
เยาวชนไปรุมทำร้ายเด็กช่างกลนะคะจนเสียชีวิต
ทำร้ายกันจนเสียชีวิตคาที่นะคะที่แถวแถวฝั่งทน
ล่าสุดตำรวจเตรียมออกหมายจับแล้วนะคะแล้วก็ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ที่เห็นนี้เป็นวินาทีค่ะที่มีการรุมทำร้ายกัน
คุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่ามีวัยรุ่นชายใส่แจ็คเก็ตเขียวกางเกงดำ
ถือมีดดาบวิ่งไล่ตามชายวัยรุ่นเสื้อดำกางเกงยีนเนี่ยนะคะที่บริเวณขอบฟุตบาท
ก่อนที่วัยรุ่นอีกสองคนเนี่ยถือมีดดาบจะวิ่งตามกันไป และ ครับ
แล้วก็ย้อนกลับมาพยายามทำร้ายวัยรุ่นแจ็คเก็ตเขียวอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้นอนลงกับพื้นไปแล้วนะคะ มีการทำร้ายกันจนมีการเสียชีวิตกันขึ้น
ลงในโซเชียลระบุแบบนี้ว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกัน
นักเรียนใช้มีดไล่ฟันคู่อริจนเสียชีวิตหนึ่งคน
ที่ถนนกาญจนาภิเษกฝั่งมุ่งหน้าพระรามสองหน้าปั๊มน้ำมันคาวเท็กซ์ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็เดินทางไปที่สนเพชรเกษม
ไปสอบถามความคืบหน้าจากผู้กำกับการเล่าให้ฟังแบบนี้
ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาสอบปากคำกับกลุ่มวัยรุ่นเพื่อนของผู้เสียชีวิต

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานพยานแวดล้อมทั้งหมด
รวมทั้งผู้เห็นเหตุการณ์และตรวจสอบหาอาวุธที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ย

โดยพบว่ากลุ่มคนร้ายมีประมาณ สิบสาม คน
หลังก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปบนถนนกาญจนาภิเษกค่ะ
ขณะนี้รอผลชนสูตรจากแพทย์ว่าวัยรุ่นที่เสียชีวิตเนี่ย

ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ
ผมต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายก่อน
ตอนนี้ผมฟังความอยู่ฝั่งเดียวคือ
นี้อีกด้านหนึ่งยังไม่มี ใครมามอบมอบตัวนะครับ
ต้องขอความกรุณาผู้ปกครองนะฮะ
ได้โปรดนำบุตรหลานมามามอบตัวเถอะครับ
เพราะว่าเรื่องเล็กนะฮะเรื่องใหญ่จะกลายเป็นเรื่องเล็ก
จริงแล้วอยากจะให้ผู้ก่อเหตุนะครับมามอบตัว
จะเป็นผลดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงก็ตามที
คุณหนีกฎหมายไม่พ้นนะครับไม่ว่าจะหลบหนีไปกี่ปีนะฮะ
ถ้าออกหมายจับมาแล้วแล้วคุณหลบหนี
อายุ ยี่สิบ ปีนะครับ ยาว

โดยขณะนี้นะคะเตรียมทำสำนวนส่งให้กับสารเยาวชนกลางและครอบครัว
เพื่ออนุมัติหมายจับเยาวชนที่ร่วมกันก่อเหตุ
พร้อมสั่งให้มีการเพิ่มการดำเนินการป้อมปรามในจุดที่เสี่ยงต่อการเกิดเหตุทะเลาะวิวาทของนักเรียนช่างของทั้งสองสถาบันต่อไป
เหตุการณ์นี้เป็นเยาวชนนะคะก็จะต้องมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำในการสืบสวนคดีนี้ด้วยค่ะ